คุณผู้ชมที่ทำงานใช้แขนทั้งสองข้างหนักๆแล้วหรือว่าเล่นกีฬาหนัก
เคยไหล่หลุดไหมฮะ เออเป็นไงก๊อฟ เออ โอ้เคย โอ้เจ็บมาก มันเจ็บมาก
แล้วมันจะทำอะไรมันก็ไม่ไหวอะยกแขนไม่ได้อย่างนี้ครับ พี่ก็เคย
ผมก็เคยนะครับคุณผู้ชมครับเล่นกีฬาแล้วไหล่หลุดปรากฏว่าคือ
มันปวดมากมันทำอะไรต่อไม่ได้จนกว่าจะเอาไหล่เข้าที่
แล้วก็ต้องรักษาอยู่หลายวันนะฮะบางคนถึงต้องผ่าตัดที่นครราชศรีมา
ผู้ชายคนนี้รับจ้างตัดกิ่งมะพร้าว ตัดไปแค่นิดเดียวไหลหลุดครับ
ไหล่หลุดนอกจากเจ็บปวดนะฮะทำงานต่อไม่ได้แล้วลงไม่ได้ด้วยสิ
อืมไปหลุดอยู่ข้างบนเหรอฮะ โอ้ ไปหลุดอยู่ข้างบนก๊อฟนี่แหละฮะ
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งโคราชจุดโชคชัยครับได้รับแจ้งว่ามีคนขึ้นไป
บนต้นมะพร้าวแล้วไหล่หลุดฮะลงมาไม่ได้ครับก็เลยเข้าไปช่วยเหลือ
โดยจุดเกิดเหตุเป็นสวนมะพร้าวของพี่สุดารัฐรัตนธรรมซึ่งที่
ตำบลละลมใหม่พัฒนาที่โชคชัยโคราชเนี่ยนะมีต้นมะพร้าว
ประมาณสิบต้นสูงสิบสองเมตรแน่พอมองไปบนต้นมะพร้าวก็ไปเจอ
นางสุชาดารัตนธรรมนะครับเป็นเจ้าของสวนเล่า
บอกว่าว่าจ้างคนให้มาฟันก้านมะพร้าวออก
เนื่องจากมันอยู่ริมถนนมาติดสายไฟ
เดี๋ยวลมแรงเนี่ยต้นมะพร้าวมันจะล้มทับสายไฟซะ
ซึ่งก็มีต้นที่ติดสายไฟอยู่ประมาณสี่ต้นครับ
นายวารินคนประสบเหตุเนี่ยเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้นะคุณนักข่าวก็รับจ้างตัดกิ่งก้านมะพร้าวกับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ
ครั้งนี้ก็มารับจ้างเหมือนเดิมฟันไปแค่สองต้นเท่านั้นพอจะปีนขึ้นต้นที่สามนะครับ
คงจะใช้ไหล่เยอะนะฮะแล้วก็ คือ ไหล่ซ้ายหลุดครับ
จึงตะโกนบอกเพื่อนที่อยู่ข้างล่างบอกไปแจ้งกู้ภัยมาช่วยหน่อยทำงานต่อไม่ได้แล้วล่ะนะฮะ
แล้วก็ลงจากต้นมะพร้าวก็ไม่ไหวอะน่าจะไหล่ขวานะเพราะจับไปที่ไหล่ขวานะฮะ
กู้ภัยเนี่ยประสานขอรับการสนับสนุนจากเทศบาลตะบนด่านเกวียนครับ
นำรถกระเช้าขึ้นไปรับลงมาจากยอดมะพร้าวอย่างปลอดภัยแล้วก็นำตัวรักษาการไหลหลุดที่โรงพยาบาลโชคชัยครับ